จากพาดหัวข่าวที่เราพาดหัวไปเมื่อสักครู่นี้
กรณีของอดีตพระซึ้งใจคุณยาย
เพราะตอนช่วงที่บวชเป็นพระท่านก็เดินบินทบาททุกวัน
ก็มีคุณยายท่านหนึ่งนะฮะแก่ชะลาแล้วท่านมาใส่บาททุกวันเหมือนกัน
ใส่บาทอยู่หน้าบ้านและทีนี้ครับ
พระรูปนี้ที่เดินบินทบาทหันไปมองบ้านของคุณยาย
สภาพบ้านของคุณยายเป็นแบบนี้แหละครับ
พระท่านบอกโอ้โหบ้านคุณยายพังแหล่มิพังแหล่แล้ว
แต่คุณยายยังใจบุญเหลือเกินมาตักบาททุกวัน
ดังนั้นถ้าอาตมาศึกไปอาตมาจะขอกลับมาช่วยคุณยาย
เรื่องของการสร้างบ้านเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณของคุณยาย
เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องเป็นราวนะครับที่ได้รับการชื่นชมอย่างมากนะครับ
ก่อนอื่นต้องดูสภาพบ้านของคุณยายอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นก่อนนะครับ
สภาพบ้านของคุณยายถูกนำมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว
ของนายนัทธวุฒิงูตูนอดีตพระลูกวัดสามัคคีสโมสร
หรือว่าวัดหนองจิกที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ที่โพสต์ลงในเฟซบุ๊คแบบนี้เพื่อเป็นการประดมทุนในการขอรับบริจาค
จะเอาเงินทั้งหมดไปช่วยสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับคุณยายนะครับ
โดยก่อนที่จะเปิดรับบริจาคเพื่อสร้างบ้านให้คุณยายนั้น
นายนัทธวุฒิก็โพสต์เรื่องราวความทราบซึ้งใจ
เล่าที่มาที่ไปว่าจะช่วยเหลือคุณยายอย่างไร
และเหตุใดถึงอยากจะช่วยเหลือคุณยายนะครับ
คือนายนัทธวุฒิก็เล่าเรื่องราวตอนที่บวชเป็นพระ
บอกว่าอัตมาได้มีโอกาสไปบินทบาทในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ตำบลหนองจิกใกล้กับวัดที่อาตมาบวชนี่แหละครับ
มีคุณยายแก่ท่านหนึ่งมานั่งรอใส่บาท
อาตมาก็เหลือบมองไปที่บ้านของคุณยายท่านนี้
เอียงเหมือนใกล้จะพังลงมาห้องน้ำก็แย่สุด
เกิดความเมตตาเห็นใจยายแล้วก็คิดว่าถ้าบ้านหลังนี้มันพัง
ทับคุณยายคงเป็นเรื่องที่น่าเศร้าน่าเสียใจสุดเลยนะครับ
ก็เลยเกิดความคิดขึ้นมาและพูดกับคุณยายไปว่า
อัตมาได้มีโอกาสมาสร้างบ้านให้คุณยายนะ
เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณคุณยาย
แล้วก็มีการชักชวนคนใจบุญที่อยากจะช่วยเหลือคุณยาย
มีจิตใจมีใจเมตตาร่วมกันสามารถโอนเงิน
ร่วมสมทบทุนได้ที่บัญชีส่วนตัวของเขา
และเขาก็บอกเลขบัญชีเอาไว้ด้วยนะครับ
จากภาพและข้อความตรงนี้ทำให้ทีมข่าวของเราสนใจ
เรื่องของน้ำจิตน้ำใจของคนไทยนะครับ
แต่ก็ต้องไปตรวจสอบว่าเป็นการรับบริจาคที่ถูกต้องหรือเปล่า

ทีมข่าวของเราตรวจสอบไปยังวัดที่ในโพสต์ระบุไว้
ก็คือวัดสามัคคีสโมสรหรือว่าวัดหนองจิกนะครับ
ก็มีพระที่วัดท่านก็ให้ข้อมูลบอกว่า
นายนัทธวุฒิได้เคยมาบวชที่วัดจริงแต่ได้ลาศิกขาไปแล้วเมื่อไม่กี่วันก่อน
ซึ่งจากการสอบถามก็ทราบว่าอดีตพระนัทธวุฒิเป็นกรรมการ
ผู้จัดการบริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
แล้วก็มาบวชเป็นพระอยู่ที่วัดหนองจิก
ซึ่งระหว่างที่บวชท่านออกบินทบาททุกเช้า
แล้วก็ได้เจอคุณยายนั่งรอใส่บาททุกวัน
กระทั่งวันหนึ่งนะครับพระท่านก็เห็นบ้านของคุณยาย
สภาพที่ใกล้จะพังแบบนี้พระท่านก็เลยอยากจะช่วยเหลือ
แล้วก็นำเรื่องราวมาโพสต์ลงในโลกโซเชียล

ส่วนทางด้านของนายกอบตวังดานนะฮะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านของคุณยายแล้ว
ก็ได้เสนอให้ความช่วยเหลือเหมือนกัน
โดยจะปลูกบ้านหลังใหม่ให้แต่ว่าเป็นที่อื่นนะครับ
แต่คุณยายไม่อยากย้ายไปที่อื่นไงคุณ
คุณยายบอกว่าอยากจะอยู่ที่นี่
แม้บ้านมันจะพังแหล่ไม่พังแหล่แต่ยายก็อยากอยู่ที่นี่
คือถ้าเกิดเป็นคนแก่เขาก็จะติดบ้านติดที่แบบนี้
ใช่นะครับเพราะว่าตรงนี้ก็อยู่ใกล้กับบ้านญาติของคุณยายด้วย
ทีนี้แหละครับนายนัทธวุฒิเองก็เป็นอีกส่วนของการช่วยเหลือใช่ไหม
เขาก็บอกว่าเขาก็ต้องการที่จะช่วยเหลือคุณยายจริง
ไม่ได้ต้องการตัดหน้าท้องถิ่นหรือเอาหน้าอะไรกับใครเลยนะ
แต่ว่าอยากจะช่วยเหลือเพราะว่าตอนที่เป็นพระและบินทบาท
เห็นคุณยายใจบุญเห็นคุณยายลำบากก็อยากจะช่วยจริงนะครับ
ตัวเขาเองก็มีทุนอยู่ส่วนหนึ่งแล้ว
และทีนี้หากใครต้องการช่วยเหลือเพิ่มเติมก็สามารถร่วมสมทบทุนได้
เพราะว่าจะได้นำเงินมาสร้างบ้านให้คุณยาย
ในพื้นที่ที่คุณยายเคยอยู่ตรงนี้แหละนะครับ
ก็เอาจริงเอาไปร่วมกับทางท้องถิ่นเขาก็ได้นะ
ใช่แล้วก็นี่แหละคุณยายจะได้ไม่ต้องไปไหนไกลด้วยนะคะ
ได้อยู่บ้านที่มันมั่นคงแข็งแรงขึ้น